หนุ่มบุรีรำเข้าไปแจ้งความบอกว่า
ลอตเตอรี่ของตัวเองวางไว้ที่หน้าโทรทัศน์ในบ้านเนี่ยมันหายไป
แล้วคิดว่าหลานชายเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
ก็เป็นเหตุทำให้ทั้งตัวหลานชายแล้วก็พ่อของหลานชาย

ทั้งที่หลานชายยืนยันบอกผมไม่ได้เอาไป
แล้วเขาก็ยืนยันว่าลอตเตอรี่ที่หายไปเนี่ย
น่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย สิบสอง ล้านบาทนะคะ
ทีนี้เลขที่ถูกเนี่ยมันก็ไปตรงกับสองสามีภรรยาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเอาไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ

มันก็เลยเกิดข้อสงสัยของสังคมว่าสรุปใครถูกใครผิด

ที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินนั่นแหละ
เพราะตัวสามีเป็นคนไปซื้อ
เป็นคนร้อยเอ็ดนะแต่ไปทำธุระบุรีรำ
แล้วก็ซื้อที่แผงที่บุรีรำพอดี
ซื้อมาเสร็จแบ่งให้ภรรยาคนละใบ
ตัวเองก็รับไปเท่าไหร่หกล้าน

แบ่งกันไปคือแบ่งกันเอาไปขึ้นเงิน

เขาไม่ได้มีพิรุธอะไรนะคะ
เขาแค่จะแบ่งเงินเป็นก้อนใช้เท่านั้นเอง
แต่ก่อนหน้านี้มีคำถามนะ
พันศักดิ์ที่เป็นคนไปแจ้งความตอนแรกว่าลอตเตอรี่หายไป
มีคำถามว่าโอ้โหพฤติการไปขึ้นเงิน

แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่การซื้อขายของตัวเองอะไรอย่างนี้นะ

ที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูทรนางรองนะคะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกสมภพสังกรทองเนี่ย

ซึ่งผลก็คือไม่พบลายนิ้วมือแฝงลายนิ้วมือแฝง
ของนายพันศักดิ์หนุ่มบุรีรำ
เข้าแจ้งความที่บอกว่าลอตเตอรี่ของตัวเองหาย
สรุปแล้วมีแต่ลายนิ้วมือของนายวิทยาและนางขวัญสิริ
สามีภรรยาชาวร้อยเอ็ดที่เอาสลากไปขึ้นเงินฟังเสียงตำรวจ
ครับ นะจากการสอบปากคำนะฮะและก็การผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยพบ รอยลายนิ้วมือแฝง และรอยลายนิ้ว
คุณวิทยานะฮะอยู่ที่สลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลที่
ไปจริงนะเพราะงั้นจากการที่เราสอบสวนแล้ว แล้วก็ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็น่าเชื่อว่าสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลเนี่ย เป็นของคุณวิทยา
คดีนี้นะคะตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวนสามเดือน
และเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
เพราะว่าประชาชนอยากรู้ว่าจริงแล้วลอตเตอรี่เป็นของใครนะคะ
ส่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลใด
หรือมีการทำเป็นขบวนการหรือเปล่าสำหรับประเด็นนี้
ตำรวจบอกว่าต้องดูหลักฐานและรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
ซึ่งคุณพันศักดิ์ก็บอกนะบอกว่าขอโทษ
แล้วก็ขอขอบคุณนายวิทยา
ที่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบทั้งหมด